คุณผู้ชมครับทางด้านของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เขามีการจำลองแผนการป้องกันน้ำท่วม

ในการรองรับอุบัติภัยจากเรื่องของปัญหาน้ำเต็มรูปแบบ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน
ทั้งไทยและก็ต่างประเทศที่จะมาลงทุน

ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้ว
ทันทีที่กรมชลประธานประกาศเตือนทงส้ม

หลังสถานการณ์เข้าสู่ภาวะเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
เพราะระดับน้ำเริ่มสูงข้ามคันกั้นน้ำของนิคม
เจ้าหน้าที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.
ต้องเร่งอพยพคนในพื้นที่เคลื่อนย้ายไปยังศูนย์พักพิงโดยเร็วที่สุด
ทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์การจำลองตามแผนป้องกันน้ำท่วม
เพื่อให้ทุกคนทราบวิธีติดตามสถานการณ์และเตรียมตัวให้ถูกต้องเมื่อเกิดภัยขึ้นจริง
ส่วนจุดนี้จำลองว่าน้ำเริ่มล้นเขื่อนคันนิคมอุตสาหกรรม
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำทรายใส่ลงเขื่อนคันกั้นน้ำชนิดติดตั้งเร็ว
เพียง สามถึงหก ชั่วโมงก็สามารถปิดจุดที่น้ำเริ่มไหลเข้าท่วม เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากรณีฉุกเฉิน วันนี้เองเนี่ยทุกภาคส่วนได้เข้ามาร่วมกันหมดนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโรงงานทางผู้ประกอบการในนิคมเนี่ยได้เข้าใจถึงบทบาทของตัวเองด้วยว่าถ้าเกิดภาวะถึงระดับจากสีเขียวปกติกลายเป็นค่าเฝ้าระวังสีเหลืองเป็นภาวะเสี่ยงสีส้มเป็นภาวะวิกฤตสีแดงแต่ละคนมีบทบาทอย่างไรถึงจุดหนึ่งก็จะต้องดำเนินการตามแผนมีการอพยพ
พอะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ
เกณฑ์ในการเฝ้าระวังของนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าว
วัดจากการผันน้ำในสถานีตรวจวัด สี่สอง จังหวัดนครสวรรค์
และ สี่สิบสาม เขื่อนเจ้าพระยา
ที่เริ่มมีการระบายน้ำในเขื่อนเกิน สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เป็นการเตือนว่าเข้าสู่ภาวะเสี่ยงภัยที่น้ำจะเอ่อท่วมเข้าพื้นที่
ขณะที่นิคมอุตสาหกรรมอื่นก็จะมีเกณฑ์ในการเฝ้าระวังที่ต่างกัน
ตามแผนการบริหารจัดการน้ำ
หลังมีบทเรียนน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อย
ทำให้ภาคเอกชนเองก็ตื่นตัวกับการป้องกันภัยในพื้นที่มากขึ้นค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทุกโรงงานเนี่ยนะคะก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องของน้ำท่วม
ดังนั้นเราเองเนี่ยเราก็จะมีวิธีการป้องกันด้วยตัวของเราเอง
โรงงานของพี่เองเนี่ยนะคะก็จะซื้อกระสอบทราย

ทุกโรงงานก็จะช่วยกันทำของตัวเองเพื่อป้องกัน
แต่เราลืมถึงนึกถึงนิคม
ซึ่งเป็นภาพรวมนะคะในพื้นที่นี้
ว่าจริงๆแล้วเราต้องมาช่วยกันประสานกันในการที่จะป้องกันนิคม
เพราะถ้านิคมแตกเท่ากับว่าน้ำเข้าทุกโรงงานก็คือเข้าหมด
เหตุอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งผลให้นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เกิดความเสียหายมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น ล้านบาท
กรณอจึงให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพของคันกั้นน้ำด้วย
นอกจากการซ้อมแผนในการรองรับเหตุอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ยังเดินหน้าในการปรับปรุงเขื่อนดินกั้นนิคมอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ
อย่างพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครแห่งนี้นะคะ
ปัจจุบันเขื่อนดินมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตร

จะมีการปรับปรุงให้สูงขึ้นถึง แปดจุดสอง เมตรค่ะ

เพื่อให้ความแข็งแรงของเขื่อนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ

ที่กรณอเข้ามาดูแลนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครเต็มตัว
หลังเอกชนรายเก่าถูกสารล้มละลายสั่งพิทักษ์ทรัพย์
กนอก็ได้เริ่มวางแผนก่อสร้างเขื่อนให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่านิคมอื่นๆ
เขื่อนใหม่จะมีความยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร
ป้องกันน้ำในพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่
งบประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านบาท
ด้วยการก่อสร้างจากหน่วยกองพลทหารพัฒนา
คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
กนอคาดว่าหลังพัฒนานิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้แล้วเสร็จ
จะมีผู้ประกอบการเข้ามาลงทุนเต็มพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ โรงงาน
จากปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่ โรงงานค่ะ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน